คุณผู้ชมคะวันพระใหญ่แต่ไม่น่าเชื่อว่ามิวจะต้องมาเล่าข่าวนี้
ศึกผ้าเหลืองค่ะที่วัดดังที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ
พระระดับรองเจ้าอาวาสวัดทำร้ายร่างกายพระอีกรูปหนึ่ง
ที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเดียวกันทำร้ายร่างกายถึงในกุฏิเลยอะค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าสาเหตุให้ฟังแต่ให้ดูภาพก่อนนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่กุฏิจับภาพนาทีที่รองเจ้าอาวาสวัดดังกลางเมืองเชียงใหม่ถือร่ม
บุกไปหาพระอีกรูปที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเดียวกัน
คือไปเคาะประตูเรียกก่อนนะคะแล้วก็ทำท่าเหมือนไม่พอใจ
พอผู้ช่วยเจ้าอาวาสออกมาก็ต่อว่าจากนั้นต่อยกันเลย
อีกฝ่ายล้มไปกองกับพื้นเลย
คือเหตุการณ์นี้เพจบิ๊กเรียนโพสต์เอาไว้นะคะ
เราก็เลยตามเรื่องให้ต่อว่าโอ้โหมันยังไงกันเนี่ย
พระระดับรองเจ้าอาวาสทะเลาะกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสลงไม้ลงมือกันแบบนี้
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบพบว่าพระที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอายุห้าสิบสามปีค่ะ
ซึ่งก็เล่าให้ฟังว่าสองมีนาคมที่ผ่านมา
มีแมวจรจัดที่ญาติโยมมาปล่อยไว้ในวัด
ฉี่ในโอ่งน้ำมนต์บนวิหารวัด
ก็เลยไปบ่นไปต่อว่าพระในวัด
รองเจ้าอาวาสก็ด้วยพระลูกวัดก็ด้วย
คือไปต่อว่าเรื่องของการดูแลแมว

อย่าให้ไปสร้างปัญหาไปฉี่เรียราชบนวิหารวัด
ปรากฏว่ามีเนรรูปหนึ่งได้ยิน
ไปบอกรองเจ้าอาวาสที่ชอบให้อาหารแมว
วันถัดมาค่ะสามมีนาคม
รองเจ้าอาวาสที่ชอบให้อาหารแมวและเลี้ยงแมวและคงจะรักแมว
ถือร่มบุกเข้าไปหาถึงกุฏิเลย
เคาะประตูกุฏิแล้วโวยวายไม่พอใจ
แล้วก็มากล่าวหาว่าทำไมต้องพูดจากระทบกระทั่งเรื่องแมว

คือมีการเอาร่มมาฟาดนะคะจนล้มไปกองกับพื้น
หลังจากนั้นทางรองเจ้าอาวาสวัดที่เป็นคนที่บุกไปทำร้ายร่างกาย
ก็เดินกลับกุฏิตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดก็คือพระที่ถูกทำร้ายบอกว่ากลัวมากเลย
ตั้งแต่อยู่วัดนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงทุกวันนี้
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่ก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย
ก็เก็บเรื่องเงียบเอาไว้เงียบเอาไว้อยู่แต่ในกุฏิแบบเงียบ
แต่วันถัดมาสี่มีนาคมปรากฏว่ามันไม่ไหวค่ะ
ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเหมือนมันคงช้ำอะค่ะมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้า
หน้าอกแล้วเหมือนกับช้ำในเยอะเริ่มระบม
ก็เลยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
หลังจากนั้นก็ยืนยันว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ท่านก็บอกว่าเอาจริงนะเรื่องที่เกิดขึ้นท่านก็ยอมรับว่า
ท่านก็อาจจะพูดจากกระทบกระทั่งไปบ้าง
เรื่องของการเลี้ยงแมวดูแลแมวอะค่ะแต่แหมยังไงก็ตาม
ท่านรองเจ้าอาวาสวัดก็ไม่ควรจะมาลงไม้ลงมือกันขนาดนี้
พรุ่งนี้นะคะจะนำผลตรวจร่างกายไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพเมืองเชียงใหม่
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ได้คุยกับพระคู่กรณี
นะคะก็คือทางรองเจ้า อาวาสใช่ไหมคะที่เป็นผู้ที่ไปเคาะประตูแล้วก็ไปทำร้าย Italy
ท่านบอกว่าเอาจริงนะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสอะ
เอาหม้อหุงข้าวทุ่มใส่ท่านด้วย ท่านเองก็เจ็บเหมือนกัน
แขนเจ็บปากก็เจ็บไม่ได้ฝ่ายนั้นเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว
ตัวท่านเองก็บาดเจ็บเหมือนกัน
หลวงพ่อแบบที่เข้าไปไม่ได้ตั้งใจที่จะไปไปตีเขาไป ไม่ไม่ไม่ คือถ้า

อืมแต่ว่าที่มาที่นี่คือเขาก็หมายถึงว่ามาทำร้ายข้าวของ
ชุดหน้าห้อง พระอะไรไอ้ ตัวนั้นก็มีมีแหละ
เอาเอาเชี่ยวมาทิ้งตัวนั้นคอหักนะ
แล้วกังวลไหมว่าเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความไง
ก็แจ้งดิ แจ้งทำไม
เหมือนเขาไปแจ้งความเหมือนแบบว่า ญาติเขาน่าจะเอาเรื่อง

แล้วเคยมีปัญหาก่อนอันนี้เคยมีปัญหากันไหม
ส่วนตัวผมไม่เคยมีเพราะเป็นคนนิ่งอยู่แล้ว
แต่เขามีปัญหากับพระรูปอื่นมาตั้งนานแล้ว
คือทางรองเจ้าอาวาสวัดท่านก็บอกว่า

ทางฝ่ายผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเริ่มก่อนด้วยซ้ำ
งั้นหมายความว่าพระทั้งสองรูปให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวก็ต้องรอฟังความทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
ว่าตกลงแล้วยังไงกันคะพระรูปไหนเริ่มต้นก่อนคะ
มันพูดไม่ตรงกันแต่สุดท้ายมันจบลง
ด้วยการทำร้ายร่างกายกันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นทางออกเลยอะค่ะ
เป็นพระด้วยนะเนี่ย ใช่ค่ะ